เหตุการณ์ที่มีผู้แสวงบุญเหยียบกันตายระหว่างประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์นี้นอกจากจะสร้างความโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของผู้เสียชีวิตแล้ว
ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกด้วย
และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นต้องถูกบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
นี่คือภาพความโกลาหลภายหลังจากที่เกิดเหตุผู้แสวงบุญชาวมุสลิมจากทั่วโลกเหยียบกันตายระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าบริเวณจุดตัดของถนน ซึ่งเป็นที่ตั้งเต็นท์ที่พักของผู้แสวงบุญกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น หลังในทุ่งมีนา ห่างจากมัสยิดฮารอมในนครเมกะไปประมาณ ห้า กิโลเมตร
ขณะที่ผู้แสวงบุญจำนวนมากกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปยังสะพานจามรัตเพื่อเข้าไปประกอบพิธีขว้างเสาหิน ซึ่งถือเป็นตัวแทนของความชั่วร้าย
กระทรวงมหาดไทยของซาอุดีอาระเบียเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มคนสองกลุ่มใหญ่เดินมาบรรจบกันบริเวณทางแยกก่อนจะเกิดความแออัดและเบียดเสียดกันจนนำไปสู่ เหตุสลด ส่ งผล ทำให้ มี ผู้เสีย ชีวิตอย่าง น้อย เจ็ดร้อยหก สิบเก้า ค นตาม รายงานอย่าง เป็น ทางการของ ซาอุดีอาระเบีย الحادث أثناء توجه حجاج بيت الله الحرام إلى موقع الجمرات لرمي جمرة العقبة عبر شارع رقم مئتين وأربعة.
สาเหตุของการเกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แม้ว่าหลังเกิดเหตุ สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอุด กษัตริย์ของซาอุดีอาระเบีย จะทรงมีรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นในทันที
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนใดๆออกมา โดยระบุเพียงว่าการสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนจำนวนมาก แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระดับประเทศ ระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่าน
ประเทศคู่แข่งทางอิทธิพลในตะวันออกกลาง
ยิ่งทวีความตึงเครียดมากขึ้น
จากเหตุสลดครั้งนี้กล่าวหาว่า
ซาอุดีอาราเบียไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ
พร้อมทั้งยังเรียกร้องให้ซาอุดีอาระเบีย
ออกแถลงการขอโทษและแสดงความรับผิดชอบด้วย
ชนวนความไม่พอใจของอีรานยังลุกลามบานปลาย
นำไปสู่การตอบโต้หลากหลายรูปแบบหลังจากนั้น

ประท้วงต่อต้านรัฐบาลซาอุดีอาราเบียในกรุงเตฮาราน
มีการยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีราชวงศ์ซาอุดต่อสารระหว่างประเทศ
โดยระบุว่าเหตุเหยียบกันตายในพิธีฮัส
เกิดขึ้นจากการที่เจ้าหน้าที่ซาอุดีอาราเบีย

เพื่อให้ขบวนรถของสมาชิกราชวงศ์เสด็จผ่าน
จนทำให้ผู้แสวงบุญต้องเบียดเสียดกันบริเวณจุดตัดของถนน
และเกิด โศกนาฏกรรมครั้ง นี้ ขึ้น ببذل أقصى الجهود في عمليات.
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลซาอุดีอาราเบีย

ในการปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนและโครงสร้างพื้นฐาน
มาตรการรักษาความปลอดภัย
รวมถึงขั้นตอนในการดูแลควบคุมฝูงชน
เพื่อรองรับกับผู้แสวงบุญที่เพิ่มจำนวนขึ้นทุกปี
หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าการรับรองผู้แสวงบุญนั้น

ดังนั้นทางการซาอุดีอาระเบียต้องเร่งปรับปรุง
เกี่ยวกับขั้นตอนและระบบการดำเนินงาน
เพื่อรับรองความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้น
โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
และถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์

เนื่องจากก่อให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่หลวง
และเกิดผลกระทบในวงกว้าง
เหตุการณ์นี้จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นเหตุการณ์บันทึกโลกประจำปี สองพัน